ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าก็ทำเอาระทึกกันทีเดียวนะฮะ
เพราะว่าเมื่อช่วงสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับมีเจ้าของอาคารร้างย่านลาดพร้าวหกสิบสอง
ไปแจ้งความกับตำรวจสนวังทองหลางนะฮะ
บอกว่าให้ไปตรวจสอบอาคารให้หน่อยเพราะว่าที่ดาดฟ้าอาคารของเขาเนี่ยถูกบุกรุก
ด้วยการตัดลวดบุกเข้าไปในพื้นที่นะครับแล้วในส่วนพื้นที่ดาดฟ้าไปเจอวัตถุระเบิด
กับเจอแผนที่กรุงเทพลักษณะมีมาร์คจุดสีเหลืองเหมือนกับจะก่อการร้ายหรือเปล่า
นี่ฮะแบบนี้ครับตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเป็นวัตถุระเบิดแสวงเครื่องตั้งเวลานะฮะทำด้วยกระดาษ ที่เป็นกระดาษสีน้ำตาลพันทับท่อนะครับ
แล้วด้านบนมีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่อสายไฟสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีดำคือแบบ
โอ้โหเห็นแล้วมันน่ากลัวมาก ใช่เมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
แล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ต้องสงสัย อืม
แล้วก็กำลังลงมาจากอาคารก็เลยรวบตัวเอาไว้ก่อนอาคารนี้เป็นอาคารร้าง

แล้วก็ไปเจอวัตถุต้องสงสัยตรงนี้คนเจอบอกว่าอาคารข้างเขาแบ่งเป็นห้องเช่า
แล้วชายต้องสงสัยคนนี้พักอยู่ใกล้ใกล้ตรงนี้เลยครับ
ขึ้นไปตรวจที่ชั้นสี่ของอาคารก็เจอเนี่ยอย่างที่คุณภาคภูมิบอกมีแผนผังมาร์กจุดสีเหลืองอย่างเงี้ย
เป็นแผนที่กรุงเทพอะ ชาวบ้านแถวนั้นแตกตื่นกันหมดนะครับ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับวัตถุต้องสงสัยที่เจอในอาคารร้างซอยลาดพร้าวหกสิบสองนะฮะ

เป็นของปลอมที่ทำขึ้นมาให้เหมือนวัตถุระเบิดนะฮะตอนนี้ได้เก็บหลักฐานต่างไปแล้วนะครับ
สอนอวังทองหลางจะไปตรวจสอบต่อไปว่า ทำทำไม อ่าแล้วคนที่เจอคนนึงเนี่ย ค่ะ อืม
จะเป็นคนทำหรือมีใครร่วมด้วยอะไรยังไงอีกแต่มีวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยฮะ